เรื่องราวต่อไปนี้มันมีสองอารมณ์อืม
อารมณ์หนึ่งสงสารเห็นใจครอบครัวหนึ่ง
อารมณ์หนึ่งชื่นชมบุคคลที่เข้าไปช่วย
มีผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกสี่คน
คนแรกเป็นผู้ชายคนสุดท้ายอายุเพียงสองเดือน
ไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเพราะว่าตัวเองทำงานได้เงินเพียงสองร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
ต้องการยกลูกให้กับสถานสงเคราะห์
พอผู้ว่าทราบเรื่องรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม

คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
นายไกรสอนกองฉลาดเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรสิน
บอกว่าเขาได้ช่วยเหลือหญิงวัยสามสิบปีอาชีพเป็นแม่บ้านของรีสอร์ท
ต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกถึงสี่คน
หลังจากที่แม่ของเด็กทั้งสี่เตรียมนำลูกคนเล็กวัยสองเดือน
ให้กับสถานสงเคราะห์ดูแลเพราะว่ารับภาระเลี้ยงไม่ไหว
เนื้อหาบางส่วนท่านผู้ว่าเขียนเอาไว้ว่า
เมื่อผู้ว่ามีลูกน้อยวันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่
บ่งบอกอายุว่าเหลือน้อยขนาดไหนนั่งเซ็นนั่งเซ็นแฟมอยู่ที่บ้าน

แม่เด็กอายุประมาณสามสิบต้นมีลูกแล้วสามคนเป็นชายล้วน
เรื่องของเรื่องก็คือดันมามีไอ้ตัวเล็กหน้าตาหน้าตีคนนี้
คลอดได้สองเดือนเสร็จสมบูรณ์มากจ้ำม่ำเลยทีเดียว
ฝ่ายพ่อไม่ยอมรับอ้างว่าแยกทางกันอยู่กับเมียมานานแล้ว
แถมตอนนี้สามีก็ติดคุกเรื่องของคดียาเสพติด
นางจะต้องเลี้ยงชีพด้วยการเป็นแม่บ้านทำความสะอาดรีสอร์ทได้ค่าแรงเพียงวันละสองร้อยห้าสิบบาท
เลยไปยื่นเรื่องกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ยกไอ้ตัวเล็กให้กับสถานสงเคราะห์ เด็กบ้านแคนทองขอนแก่นนะครับ
ระหว่างคุยกับแม่เด็กเหมือนเด็กมันมีสัญชาติยานเอาตัวรอดไม่งอแง
ให้อุ้มยิ้มทักทายคนอุ้มจนคิดอยากจะขอมาเลี้ยง
แต่กลัวข้อหาแอบไปไข่ทิ้งแล้วกุเรื่องจะตายทั้งคู่
เลยขอกับแม่เด็กว่าผมขอไอ้ตัวเล็กเป็นลูกบุญธรรม
แต่ฝากคุณเลี้ยงนะค่าเรียนค่ากินเดี๋ยวผมเป็นธุระให้
เฮ้อรอดจากสภาพเด็กกำพระหุดหวิดนะลูก
อันนี้เป็นข้อความที่ผู้ว่าโพสต์นะฮะ ค่ะ
ผู้ว่ายังบอกต่อว่าที่ออกตัวโพสต์เนี่ยไม่ได้อยากโชว์เหนือนะครับ
แต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ว่าคิดให้ดีก่อนจะมีลูก
เพราะคนทั้งคนนะครับมันยากดีมีจนยังไง
ไข่แล้วต้องเลี้ยงไม่ใช่ลูกแมวนะครับ
หมายความว่ามีแล้วคุณต้องเลี้ยง
คุณจะเอาเด็กไปทิ้งข้างทางเหมือนแมวเหมือนหมาไม่ได้
แล้วก่อนที่จะบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวก็ต้องดูก่อนด้วยว่าถ้าเลี้ยงไม่ไหว

ก่อนที่จะมีคือมันต้องมีการวางแผนเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ

มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าเออสามีภรรยาก็คืออยากจะทำอะไรก็ทำ
คือมันต้องวางแผนนะคะเพราะว่าพอเขาเกิดออกมามันเป็นหนึ่งชีวิตไง

ถูกไหมเราไม่ได้เราทำกันสองคนแต่เราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนถูกไหมคะ
เราก็จะมีชีวิตอื่นเพิ่มขึ้นมาถ้าไม่ไหวก็ต้องควบคุมดูแล
ถูกต้องครับและคุณผู้ชมคิดสภาพนะ
ค่าแรงสองร้อยห้าสิบบาทกับ สี่คนของลูกแล้วตัวเองหนึ่งเป็นห้าชีวิต
ถ้าเกิดลูกโตขึ้นค่าเรียนค่ากินค่าอยู่จะทำยังไงกันต่อไป
ทีนี้หลังท่านผู้ว่าโพสต์ไปโอ้โหคุณผู้ชมคนในเน็ตนะในโซเชียลฮือฮามากเลย
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านคำไผ่ตำบลหนองกุงอำเภอเมือง
ไปพบกับนายสุขใสดอนกระสินเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านคำไผ่
ก็พาไปที่บ้านของนางเพ็ญนามสมมุติเป็นแม่ของเด็กทั้งสี่คน
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับเด็กสามคนกำลังวิ่งเล่นกับเด็กในหมู่บ้าน
คนโตห้าขวบคนที่สองสี่ขวบคนที่สาม สามขวบคนสุดท้องสองเดือนครับ
คือปีละคนเลยเนอะก็ว่าได้ซึ่งบ้านของญาติฝ่ายสามีเนี่ย
ก็อยู่กันเล่นกันอยู่แบบนี้ช่วงกลางวันจะปล่อยให้ลูกทั้งสามคน
เล่นกันกับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ฝากลูกคนสุดท้องให้กับญาติเลี้ยง
แต่พอเขาทำเรื่องไปคือเรื่องเนี่ยมันต้องถึงท่านผู้ว่าใช่ไหม
คือเซ็นอนุญาตเซ็นอนุมัติกันไปท่านเขาเห็นในแฟ้มที่เขาเซ็น
ก็เลยตัดสินใจรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมซะเลยนะครับ
ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพหน้าของเด็กน้องเอาไว้แล้วกันนะครับ
ผู้ว่าบอกก็สั่งสอนไปชุดใหญ่เหมือนกันนะ